เหตุการณ์ที่ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นคนพิการถูกขโมยลอตเตอรี่มีอยู่บ่อยนะครับ

เป็นสาวธอมที่ใช้ผ้าปิดปากไปขโมยกระเป๋าลอตเตอรี่ของคนตาบอด
ก่อนที่จะหลบหนีไปอย่างลอยนวลไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจน เป็นผู้หญิงลักษณะคล้ายทอมตัดผมสั้นอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี สวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นและมีผ้าปิดบังใบหน้า
ได้อาศัยช่วงที่นายอนันต์สุขน้ำพ่อค้าขายลอตเตอรี่
พิการตาบอดทั้งสองข้างเดินไปหาภรรยา

ก่อนที่จะฉวยโอกาสเข้าไปหยิบกระเป๋าของผู้เสียหายหลบหนีไป
กว่านายอนันต์จะมารู้ตัวก็สายไปแล้ว
ภายในกระเป๋าสะพายมีเอกสารส่วนตัว
บัตรคนพิการสมุดบัญชีธนาคาร
รวมถึงลอตเตอรี่งวดที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้
จำนวนกว่า สามร้อยหกสิบ ใบ
มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดเกือบ สามหมื่น บาท
ทีมข่าวจึงลงพื้นที่ไปบริเวณหน้าสารเจ้ากวนอู
หลังตลาดวโลรสในตัวเมืองเชียงใหม่
พบว่านายอนันต์ยังมาขายลอตเตอรี่ตามปกติ
พร้อมกับบอกทีมข่าวว่าไม่ได้ติดใจเอาความ
ขอแค่ให้นำเอกสารต่างๆที่อยู่ในกระเป๋ามาคืน ลอตเตอรี่นี้จะได้จะเอามาคืน อ่า ค่ะ อ่า อ่า อ่า กี่ใบก็ได้ ผมไม่ว่าหรอก ติดต่อมาทางผมผม จะไม่เอาความ ผมพูดเป็นสัจจะของคนพิการ เออครับผมจะไม่เอาความคุณหรอก
คาตั้งพันกว่า แล้วก็เอกสารเท่านั้นอะ
ครับ ก็ถ้าไม่กล้าคืนก็ผมฝากเบอร์โทรศัพท์ไปก็ได้ก็ได้ครับได้
จะให้ผมที่ไหนรับรองผมไม่เอาตำรวจอะไรไม่สักอย่าง
นอกจากนี้ทีมข่าวได้สอบถามเพื่อนแม่ค้าด้วยกัน
ซึ่งเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุนายอนันต์ได้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่จำหมายเลขสลากที่คนร้ายขโมยไปไม่ได้
เนื่องจากเป็นหวยชุด จึงไปติดต่อยี่ปั๊วขอทราบหมายเลขต้นขั้ว
แต่ทางยี่ปั๊วไม่ให้ความร่วมมือ
เพราะว่าถ้าไม่มีปัญหาปุ๊บอายัดก็ต้องอายัดเป็นเล่มแล้วเจ้าอื่นก็ ต้องมีปัญหายี่ปั๊วมันก็เลย อ๋อ

ตรงนี้เขาบอกว่าจากต้นคั่วของหวย ใช่

จับมือได้ก่อนนะแค่จับมือได้ก็พอ
แล้วถามว่ามันเอาไปขายต่อมันเอาไปเล่นคนเดียว

คือขายคนเดียวนี่คือมาแผงแผงแผงขายคนเดียว

ฝากกระเป๋าแล้วมาดูแลให้เปิ้ล

มาได้หิ้วมา ผลสุดท้ายคือ

ด้านพันธุ์ตำรวจตีอานนท์เชิดชูตระกูลทอง
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่บอกว่า
ขณะนี้ตำรวจได้ภาพกล้องวงจรปิดของผู้ต้องสงสัยมาแล้ว
กำลังประสานไปยังทันทะสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อตรวจสอบประวัติว่าจะเป็นคนร้ายที่เคยถูกจับคดีลักทรัพย์
หรือมีประวัติอาชญากรรมหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน